ไอ้บ่าวจะพาน้องสาวและคุณผู้ชมไปแอลเชียงใหม่แหมเมาะ

จะพาไปหนองหอยครับคุณผู้ชมพาไปเจียงใหม่
เพื่อที่จะไปกินข้าวหลาม
ข้าวหลามปกตินี่ใส่ ถั่วแดงนะ
ถั่วแดงใส่เผือกใส่กะทิใส่ข้าวนึ่งนะฮะ
แต่ทีนี้จะมาใส่เห็ดท็อป
เปิ้ลบอกว่าเป็นสูตรใหม่ของข้าวหลามเจียงใหม่ที่หนองหอยแห่งนี้เนอะ
พาไปดูครับนี่ผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมานี่
ถนนเส้นนี้นะฮะจะอู้เมือง
ซาวบาทโอ้คุณอู้มือเป็นตัว ภาษาเดียวกัน

สี่แยกไฟแดงหนองหอยอำเภอเมืองเชียงใหม่นะฮะ
จะได้กลิ่นของข้าวหลามที่กำลังเผาอยู่ในเตาแบบนี้
อยากได้กลิ่นบ้างเลยเพราะว่า มันจะต้องมีกลิ่นเห็ดที่มันหอม
หอมคุณมีทั้งกลิ่นเห็ดกลิ่นกระบอกไม้ไผ่ถูกต้องไหมฮะ
โดยคุณพี่มานพสุริยมโนผู้ใหญ่บ้านหนองหอยหมุน
ตำบลหนองหอยเจ้าของร้านเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านเป็นเจ้าของร้านด้วยนะฮะ

ขณะลูกค้าก็แวะเวียนเข้ามาอุดหนุนไม่ขาดสาย
เพราะติดใจข้าวหลามแบบใหม่ไม่เหมือนใคร
เพราะว่าพ่อผู้ใหญ่เกิดไอเดียบันเจิด
นำเห็ดท็อปใส่ลงไปในข้าวหลามกะทิก่อนนำไปเผาคุณ
ชาวบ้านหลายคนที่ซื้อไปทานบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
โอ้โหข้าวหลามสูตรใหม่ของพวกผู้ใหญ่มานพนี่
ร้อยลำแต๊เนอะ
จัดนักเลย ลำนักนักลำแต้ลำว่าเลยฮะ
เออจะอี้เลย เออล้ำขนาดเลยนะฮะ ล้ำขนาด
บอกว่ากินข้าวหลามกะทิไปเคี้ยวเห็ดถอบไป

เปิ้ลบอกจะอี้นี่เออฟังเสียงกันหน่อยเนอะ

อืม กรุบกรุบ

มันกุ๊บกุ๊บมันเปาะเปาะฮั่นเหรอ
หวานมันเข้ากันอย่างลงตัวนี่ติดใจ

โอ๊ย เขาก็อยากกินนะ

คุณดาวของผมนี่โอ้ยขำนะ
ทำไมคุณคำที่เขาบอกว่าอร่อยลำแต๊ใช่ไหม
เขาบอกถ้าคุณสุภาษาลาอยากกินนี่พาไปนี่
พาไปซื้อที่นี่มีทั้งไส้อื่นไส้อื่นก็มีคุณ
นอกจากไส้เห็ดถอบแล้วมีไส้ถั่วดำตามปกติ
มีไส้กะทิงาตามปกติด้วยมีกะทิล้วนตามปกติด้วย
กระบอกก็ราคาละยี่สิบบาทโอ้แต่เป็นเห็ดถอบไม่น่าเชื่อนะ

เพราะเห็ดถอแพงนะกิโล กิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเลยนะตอนนี้

แพงขึ้นไปอีกเหรอ แต่ว่าเขาเขาใส่กระบอกเนี่ย
ขายกระบอกละ สองร้อยถึงสามร้อย ถูกไหม

หกร้อย โอ้โห ไม่ไหวแล้ว
แต่เขามาเฉือนใส่นี่โอ้ล้ำปะ
เปาะเปาะใน ปาก ลำแต่ลำว่า ล้ำ ขนาด ขนาดเปาะๆ
ผมพากซะลำเลยนะผมพากซะอร่อยเลยนะ
มากเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องข้าวหลาม